ต้อนรับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันในวันนี้ค่ะ

ผู้ชายในฝัน

เอาอีกแล้วมาแปลกอีกแล้วมีอะไรต้องขนาดนั้นเหรอคะ อ้าวคุณน้องไม่ได้สิผู้ชาย นี่ไม่ต้องสะบัดแรงขนาด
ถ้าอย่างนั้นไม่ให้เสียเวลาไปพบกับเขาเลยดีกว่าค่ะ คุณชานนท์

เขาต้องคุณชานนท์ Wow. Yeah.

ผู้ชายในฝันวันนี้พบกับพิธีกรหนุ่มเจ้าเสน่ห์ขุนชานนท์อัครชาตะ
วันนี้หนุ่มขุนจะพกพาความเจ้าเล่
มาปลุกเวทีแม่บ้านให้สตรองกันขนาดไหน
ไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
มาแล้วนะคะสำหรับช่วงผู้ชายในฝัน
ก็ต้องขอต้อนรับน้องขุนชานนท์อัครชา

จะบอกว่าตอนนี้นะคะไปไหนเนี่ยโด่งดังมาก

Feedback ก็ก็ดีครับ

เหมือนเป็นพี่น้องกันเลยอะเหมือนแฝด เป็นญาติกัน
จริงแล้วอยากรู้มากเลยว่าจริงแล้วน้องเข้าวงการมาได้อย่างไร
ก็ตอนแรกก็เดินแบบก่อนครับแล้วก็

ใช่ก็คือเป็นคนสุดท้ายคนที่ห้าสิบ

แรกเรื่องอะไร เดินแบบก่อนแล้วก็มาเล่นละคร เดินแบบก่อนแล้วก็เป็นคีโอ
เล่นเป็นโจร เป็นโจรหน้าคุณไม่น่าเล่นเป็นโจ

เล่นเป็น bad boy อะ เออ นิสัยเหมือนเราเลยไหม อุ้ย เล่นเป็นตัวเอง Bad boy ชักแบส ชักแบสก็เล่นเล่นยากอะ พี่อ๋อม เล่นยาก อย่าเล่น อะยังไงคะพอรู้ว่าตัวเองจะได้เล่นแบบว่า Gossip Girl อะไรเงี้ยรู้สึกแบบตื่นเต้นมาตอนแรก

ตอนแรกไม่รู้ว่าซีรีส์เนี้ยคืออะไร
ก็ไม่ดูก็เขาเอาบทมาให้อ่าน

ไอ้ที่เราดูแบบเวอร์ชั่นไทยคือแบบ
ออกมาจากขุนล้วนๆเพราะว่าขุนไม่ได้ดูอะไรมาก่อนเลย

ก็คิดว่าถ้าถ้าบทเป็นอย่างนี้

เออแต่เขาแบบว่าสำหรับเรารู้สึกว่า นะ

ดูแบบเนี๊ยบอะไรอย่างนี้

ใช่ลึกๆเป็นคนดี ก็เหมือนเราเวลาเราเล่นไลฟ์จริงแล้วลึกๆเราเป็นคนดี

นี่โจรก็แล้วนะตัวร้ายก็แล้ว

ก็ตอนแรกเหมือนเขาพี่เต้ต้อง ต้องต้องถามต้องบอกเลยว่าพี่เต้เนี่ยเขาก็ ค่ะ
อะลองไหมตอนแรกก็ไป cast รายการรายการเล็ก

แล้วก็เขาก็ถามโปรดิวเซอร์

นู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บก็อาทำเลย

แล้วทำได้ดีด้วยนะ เออมีคนพูดถึง แบบว่า ทั่วบ้านทั่วเมืองจริงๆอืม ขอบคุณครับ
แต่เขาบอกเขาเกร็งมากเลยใช่ไหมตอนที่เป็นพิธีกร

คือต้องบอกก่อนว่าเป็นผู้ชายคนเดียวในรายการจริง ๆ อะ ก็หล่อที่สุด
ในรายการเลย เพราะว่าเป็นผู้ชายคนเดียว คนเดี
ยว มี อี พี หนึ่งพี่อันดามาคือล่วงแหละ
ไม่มีใครสนใจน้ำก็มีใครมาให้ ร่วง อะไรร่วงนะ
น้องอนันดามา ใช่ เมื่อก่อนจะแบบเอ้ย
ขุนน้ำไหมอ๋อวันนั้นไม่มี อ๋อ

เอามือลองด้วยนะ
ไม่มีแก้วแก้ว ไม่มีแก้วไปหากินเอาเองอะไร

ไม่แล้วในซีรีส์ด้วย

เจ้าชู้ดูเทพ
มีเสน่ห์แบบว่าดูความแบด

เจ้าชู้ด้วยนะที่พูดเมื่อกี้ ไม่ไม่

ตอบทีละข้อก่อนเป็นคนเจ้าชู้หรือเปล่า ไม่เจ้าชู้ ไม่เจ้าชู้

เป็นคนเนี๊ยบหรือเปล่า ก็เนี๊ยบเนี๊ยบ

เป็นคนแบบว่าดูแบบแบด

แต่คำถามนี้ค่ะหลายคนอยากทราบว่า

ผู้หญิงเยอะมาก

เคยจีบเคยเล็งใครไปบ้าง เล็ง

เรารู้ เรารู้ มันจะผู้ชายทั้งนั้นมันจะ
คัดก่อน เอามีไหมมีไหมมีไหมไม่มัน

แต่คือพี่เต้อะก่อนก่อนจะทำอย่างเงี้ย
อย่ายุ่งกับผู้หญิงในรายการนะ

เราก็ยุ่งไม่ได้เพราะเขาเป็น

ชื่นชมว่าโอ้คนนี้หุ่นดีสวยจังเลยอะไรแบบนี้

ก็คือเขาจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันใช่ไหม
ผมก็มึนๆตอนเช้าไปก็มึน เข้าไปเลยเหรอ
ก็ไม่รู้ว่ามีใครอยู่ไงผมว่า อะเอ้ย เออ

ผมก็เลยเข้าไปอุ้ยแต่งตัวกันอยู่เลยเว้ย

สเปคที่สุด ก็มันก็มีหลายคนนะ เพราะเป็น ตื่นเต้นกับคำถามนี้อะทำไม อ่าฮะ
รู้ไงอยากรู้แนวของขุนนะคะว่าแบบ หมวยไทยคมเซ็กซี่น่ารัก ชอบแนวไหน ได้หมดได้หมด

ทั้งหมวย เลือกมาคนหนึ่ง อะเอาเลือกมาคนหนึ่ง ที่รู้สึกว่าคนนี้โดนใจสุด อ่าน้ำหวานแล้วกัน
อ่าก็ต้องเป็นทรงทรงเซ็กซี่หน่อย

แต่มันก็ต้องมีไอ้ที่ถามว่าเจอเรื่องอะไรบ้างหรือเปล่า

มีซีนตบกันตีกันอะไรอย่างเงี้ยเราแบบ

เรามีอึ้งหรือมีเรื่องอะไรที่แบบ

หรือว่าเราเข้าไปช่วยเขาตบไหมอะไรอย่างนี้

แคมเปญที่ต้องไปเล่น เอ็ม วี
ปาไมค์ผมก็

โหเขาก็อึ้งกันหมดทีมงานก็

อึ้งก็ไม่ไม่คิดว่ามันมันจะแบบสุดได้ขนาดนั้นไง
แต่ก็ต้องยอมรับว่า mentor ทุกคนเก่ง
แล้วก็คือเด็กทุกคนก็มีความตั้งใจที่แบบ

ไม่ว่าจะเป็นพี่ลูกเกดน้องคริสมีน้ำทิพย์ ใช่

จะมีคำพูดฮิตติดปากแบบว่าทุกคนทั่วบ้านทั่วเมืองเลย

Strong นั่นเอง ขอความ strong ของคุณค่ะ

ข้อดีความสตรองที่แบบสาวชื่นชมกับข้อเสียของตัวเอง

สอดเก้าอี้ปุ๊บเอาผ้าพับเป็นสามเหลี่ยมวาง
โอ้โหมันเป็นสามเหลี่ยมด้วย ใช่

ก็เหมือนเราไปทานข้าวเราก็ต้องดูแลเขาไง

โอ้ก็คิดดูสิดูแลผู้หญิงดีดูนี่แบบแบบ
ใจร้อนมันแค่นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไร
ถามคำถามนี้เลยละกันอะไรมีแฟนหรือยัง

ยัง ยังไม่ให้ตอบวันนี้

ใจคุณผู้ชมบอกว่าที่ดูเนี่ยนะ

เพราะวันนี้เวลาหมดลงแล้วไงเวลาหมด

ดูได้เลยนะคะที่เฟซบุ๊คแฟนเพจแม่บ้านประจันบาล
เข้าไปร่วมเล่นเกมนะคะเรามีของรางวัลแจกด้วย

พรุ่งนี้อย่าลืมมาฟังคำตอบนะว่า

ตื่นเต้น อืม
พรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่วันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยังโอ๊ยยังไม่ได้พูดยังไม่ได้ถามเลย